ประชาธิปไตยใหม่ สสบัญชีรายชื่อ ในฐานะสมาชิก
รัฐสภาท่านประธานครับ ท่านประธานครับ มาวันนี้ก็
สงสัยเหมือนกับท่านผู้มีเกียรติที่พูดอภิปรายไปเมื่อกี้นี่
เราไม่รู้จักท่านเชษฐาเลย เศรษฐาเลยนะครับ
แล้วเราก็จะมอบอำนาจให้ท่านไปบริหารบ้านเมือง
อำนาจที่เราได้มาวันนี้คืออำนาจที่พี่น้องประชาชนมอบให้มา ในมือเรา
พี่น้องก็มาถามว่าคนชื่อเศรษฐาทวีสินคือใคร
ภาษาอีสานว่าเจ้าเป็นไผ นะครับ

ซื้อของทางออนไลน์ เหมือนกับซื้อของออนไลน์ได้ไหม
มันไม่รู้จริงๆ ถ้าหากพระท่านเศรษฐาได้ฟังอยู่
เมตตาเรียกผมไปบอกก็ได้ว่าท่านคือใคร

บ้านอยู่หม่องใด มีลูกมีเมียไหม มีครอบครัวไหม เราก็ไม่รู้จัก
รู้จักอย่างเดียวว่าสร้างบ้านขาย ผมเป็นคนบ้านนอก รู้จักอย่างนี้อย่างดี
นะครับ นี่กราบเรียน ท่านประธานไปที่ว่าที่นายกรัฐมนตรี ชื่อเศรษฐาด้วยว่า
พรรคประชาธิปไตยใหม่ ซึ่งได้รับเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชน
สามแสนกว่าคะแนนนี่ อยากถามคำถามว่าท่านเป็นใคร เจ้าเป็นผู้ใด
พี่น้องที่เคารพครับท่านประธานที่เคารพครับ อันนี้ข้อที่หนึ่งที่ถามว่าที่นายกรัฐมนตรี
อีกข้อที่สองนะครับกับผมสุรทินพิจารณ์จะ
กราบเรียนถามในฐานะสมาชิกรัฐสภาผ่านท่านประธานไปที่ว่าที่นายก
เงินดิจิตอลวอลเล็ตห้าแสนหกหมื่นล้าน มันมีที่มายังไง
เป็นงบประมาณแผ่นดินไหม ถ้าเป็นงบประมาณแผ่นดินไปยืมมา
เดี๋ยวนี้ทุกคนก็รู้ว่าเงินในประเทศไทยมันหมดแล้ว หมดแล้ว
ปีมานี่โควิดเอาไปกินหมดนะครับ คนจนอย่างพวกผม
อยู่บ้านนอกคอกนามันไม่ได้เห็นหรอก แต่ว่าอยู่ๆจะมีเงินเข้ามาห้า
ล้านนี่ ไม่ใช่เงินก้อนเล็กเลยท่านประธานที่เคารพ
เพราะฉะนั้นคำถามก็ว่า ท่านไปเอามาจากไส
ถ้าไปยืมมาจะใช้หนี้ยังไง หรือมันจะตกแก่ลูกหลานเราอีก
นี่กราบเรียนท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ข้อที่สาม
ครูทิน เป็นผู้นำม็อบล้อมทำเนียบทุกปี
ก่อนโควิดจะมาปีหกสอง มาเที่ยวนี้นะครับ
ม็อบหนี้สิน ม็อบที่ดิน ม็อบป่าไม้ ม็อบเขื่อน ม็อบคอมมิวนิสต์
ม็อบคนเป็นแสนครับท่านประธานครับ
ปีแล้วเราไม่ได้เดินขบวน เพราะว่าติดโรคโควิด
รัฐบาลก็ไม่มีตังค์พอไปรักษาโรค
แต่มาบัดนี้เรามีนายกรัฐมนตรีใหม่
โรคร้ายโควิดก็ซาลงไป พี่น้องประชาชนเตรียมพร้อม

พฤศจิกาธันวา ยังไงม็อบห้าม็อบนี่ก็ต้อง
อมทำเนียบแน่นอนท่านประธานครับ ขอฝากท่านประธานไปที่ว่าที่นายกรัฐมนตรีว่า
ม็อบเรามาเป็นม็อบที่สุภาพเรียบร้อยนะครับ ไม่เหมือนม็อบอื่น
เพราะฉะนั้นเรามาทุกครั้ง เพราะว่าเราเป็นม็อบวิชาชีพ
ถ้าไม่มารัฐบาลบางรัฐบาลก็ไม่ได้รับการแก้ไข
ก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาครับพี่น้องประชาชน
แต่เที่ยวนี้ว่าที่นายกซึ่งเป็นนักธุรกิจ
เป็นตัวใหญ่เข้ามาแก้ปัญหาบ้านเมืองเที่ยวนี้
ผมก็อยากกราบเรียน ถามผ่านพระท่าน
ไปหาพระท่านผ่านท่านประธาน ว่าปัญหาห้าปัญหานี้คือ
ปัญหาหนี้สิน ของพี่น้องประชาชนที่มีอยู่เต็มแผ่นดินเลย

ป่าไม้หนี้สินที่ดินป่าไม้เขื่อนคอมมิวนิสต์นะครับ
โดยเฉพาะปัญหาคอมมิวนิสต์หรือผลท.
จอที่จะมาเดี๋ยวนี้ก็นั่งฟังอยู่ครับ
นั่งฟังว่าวันนี้จะได้นายกรัฐมนตรีคนใดท่านประธานที่เคารพ
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอฝากท่านประธานไปถึงพี่น้องประชาชน
กลุ่มม็อบต่างๆว่าพฤศจิกา ธันวาถ้าหาก
ว่าที่นายกรัฐมนตรีไม่แก้ปัญหาให้พวกเรา เราจำเป็นต้องมาล้อมทำเนียบ
นี่คือวิถีของคนจนครับพี่น้องที่เคารพครับ
เพราะฉะนั้นสามคำถามนะครับ
ฝากไปที่ว่าที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับ
ขอฝากไปอีกว่า พระท่านถ้าหากได้ฟังอยู่หรือจะมาชี้แจงในสภาก็ได้
อยากจะฟังพระท่านว่าท่านจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไร
นี่ครับฝากฝากท่านประธานครับท่านประธานที่เคารพครับ
ผมตั้งใจจะให้มีรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ
ไม่ใช่ว่าผมไม่ตั้งใจนะครับ
สองสามวันก็ไม่ได้ไปแถลงร่วมรัฐตั้งรัฐบาลแต่ตั้งใจจะ ให้เกิดรัฐบาลให้ได้
เพราะว่าพี่น้องเดือดร้อนมากนะครับ
เดี๋ยวนี้ทุกเช้าต้องเจอพี่น้องมายืนอยู่หน้าบ้านว่า ตอนใดสิมีรัฐบาล
เวลาไหนจะมีรัฐบาลสักที ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องพุทธพี่น้อง มุสลิม นะครับ
ถ้าหากท่านประธานไม่เชื่อให้เดินไปทางที่ลองไปเดินอยู่ที่ตลาดหนองจอกดู
เขาจะถามทันทีว่าเดี๋ยวนี้บ้านเราว่างจากนะครับ
เลือกตั้งมาพอสมควรนะครับ ขนาดประเทศเพื่อนบ้านเขาเลือกตั้งก่อน
เขามีนายกมนตรีไปเรียบร้อยแล้ว บ้านเรามันเสียเวลาอยู่ เสียขั้นตอนอยู่
แต่ก็ไม่เป็นไรท่านประธานที่เคารพครับ ด้วยเวลาที่ให้เวลามาน้อยนิด
ผมขอนิดนึงท่านประธานครับ ฝากไปที่พระท่านว่าที่นายกรัฐมนตรี
เศรษฐาว่า ถ้าหากท่านเมตตาจะเรียกผมไป
ให้ความรู้ก็ได้ว่าท่านจะทำหนึ่งสองสามสี่ห้า
ผมจะได้สื่อไปหาพี่น้องประชาชนได้ถูกต้องครับ
กราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ ครับขอบคุณมากครับ
ต่อไป ผมจะเรียกทางสวแต่ว่าก่อนที่จะเรียก
ผมอยากจะแจ้งให้ทราบว่าตอนที่ลงมติรับรอง
ผู้ที่จะเสนอชื่อเป็นนายกเมื่อกี้ท่านสวก็มีคน